คุณผู้ชมครับปิดท้ายในช่วงนี้เนี่ยเราพาไปดูการตรวจผับแบบว่า
โอ้โหเขาเรียกว่าผู้กองสายตื๊ด คือต้องบอกก่อนว่าเวลาไปเที่ยวกลางคืนอะ
แล้วตำรวจลงตรวจอะครับทุกคนจะเซ็งมาก เพราะว่าสั่งปิดเพลง
สั่งเปิดไฟทุกคนอยู่เฉยเฉย เออแล้วตำรวจก็จะเดินมาเป็นแบบไหน
ขอตรวจบัตรขอนู่นขอนี่แล้วคือเขาจะมาในจังหวะที่เรากำลัง
ห้าทุ่มกว่าอย่างเงี้ย ทุกคนกำลังแบบ ถูกต้อง ครับ
อีกนิดนึงจะปิดแล้วขอสนุกให้เต็มที่แล้วตำรวจก็ลง
แต่คราวนี้ได้ใจนักเที่ยวเต็ม

เป็นรูปแบบของผู้กองดีเจคุณผู้ชม
ไปชมบรรยากาศตอนที่เขาไปตรวจผับนี้กันหน่อยครับ
ได้แฟนใหม่ฮะชูหน่อย
ชูบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดู
หน่อยครับ อ๋อเขาไม่ได้ปิดเพลงเนาะ อ่า
ตอนนี้ตำรวจขึ้นไปบนเคาน์เตอร์ดีเจแล้ว
ไปด้วยไฟก็ยังเนี่ยสลัวแบบนี้อยู่
อันนี้ตำรวจให้เปิดไฟแล้ว
ทุกคนก็จะมีความเซ็งนิดนึงอะ
แต่ความเซ็งกำลังจะหายไป

ชูบัตรประชาชนฮะ อ๋อ ตรวจเร็วไปเร็ว
ขอเสียงคนไม่มีแฟนหน่อยเร็ว

นี่ตำรวจขอขอเสียงคนในผับนะ

ดูบัตรประชาชนไว้เลยนะฮะ

ยกบัตรประชาชนหน่อยฮะผู้หญิงเสื้อดำ
สาวๆเสื้อดำคนหรือว่านางฟ้าทำไมถึงน่ารักฮะ
โอ้โห

ต้องบอกว่าสาวกรี๊ดคุณผู้ชม
ดีเจผู้กองสไตล์แบบนี้ลีลาแบบนี้โดนใจนักเที่ยว
โดยเฉพาะสาวพากันกรี๊ดลั่นทีเดียว
บางคนไม่อยากเชื่อว่าเอ๊ะนี่เป็นการปฏิบัติงานของตำรวจจริงเหรอ
ในการเข้าไปตรวจค้นบัตรประชาชนที่บอกว่าแหม

โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นการตรวจผับลีลาใหม่ได้ใจขาเที่ยวแล้วครับ

กลายเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่แล้วก็คนก็แบบเข้าไปดูเยอะ

เขาก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้
ชื่ออะไรเขาชื่อร้อยตำรวจเอกชัยมณฑลพรมงคลพิทักษ์
หรือผู้กองเล็กนี่น้องมิ้น
นี่ผู้กองเล้ง ผู้กองเล้ง

ว่าการไปออกตรวจสถานบันเทิงหรือผับเนี่ยวันนั้นไปกับสายตรวจสักยี่สิบนายครับ ค่ะ
วันนั้นมีนักเที่ยวไปใช้บริการอยู่เยอะมาก
ก็เลยทำยังไงดีล่ะให้ทุกอย่างมันง่าย
ให้ทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็เร็วขึ้น
รวมทั้งทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่ารู้สึกดีกับตำรวจที่ไปขอตรวจ
อย่างที่บอกเพราะทุกคนก็มีความรู้สึกด้านลบกับตำรวจอยู่แล้วอะเนาะ
สุดท้ายผู้กองเล้งตัดสินใจอะเดี๋ยวผมเนี่ยสวมวิญญาณดีเจแล้วกัน
ไปดูอีกคลิปอีกช่วงหนึ่งฮะ ผมก็คิดว่าเอ๊ะจะทำ
ยังไงให้ทั้งเจ้าหน้าที่เองก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ ง่ายรวดเร็วส่วนคนที่มาใช้บริการ
เขาก็มีความสุขอยู่แล้วก็มีความรู้สึกดีๆกับ
ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เคยสมัยก่อนที่เคยเที่ยวแบบนี้ก็
จับคำพูดมาแล้วก็มาลองมาใช้ดูนะครับเป็นเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสขนาดนี้ ใช่ก็ไม่คิดว่ามีคนถ่ายคลิป

ฝากถึงนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยครับ
ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับนะครับ

ผู้กองบอกว่าแต่ก่อนผมก็เคยเที่ยวแบบนี้

ก็เลยจำเขามาว่าดีเจเขาทำแบบนี้
มันไม่น่าใช่แค่จำค่ะคุณผู้กองเพราะ

หลังเลิกภารกิจนี่ผู้กองรับรับจ๊อปข้างนอกหรือเปล่า

ใครอยากจะเจอดีเจผู้กองสุดหล่อผู้กองเล้ง

ที่สำคัญคือคุณผู้ชมเขาบอกแล้วว่า
คุณอย่าลืมพกบัตรประชาชนเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปตรวจ

ก็เป็นคลิปที่สร้างความฮือฮาให้กับคนในโซเชียลว่า

ดีนะ จริงๆแล้วแบบพอเราปรับตัวกัน
การทำงานมันก็จะง่ายขึ้นอย่างที่ผู้กองเล้งบอกอะค่ะ
เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะก็จะได้ให้ความร่วมมือกัน